เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ การใช้น้ำฝนถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
การใช้น้ำจากธรรมชาติที่ปราศจากการปรุงแต่ง อย่างเช่นการกักเก็บน้ำฝนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนนะคะ
การเก็บน้ำฝนถือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่มีมาแต่โบราณค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการอนุรักษ์น้ำ
เป็นวิธีการในการแก้ปัญหาเพื่อเพิ่มความขาดแคลนน้ำและก็เป็นการวิธีการที่เป็นการตอบสนองความต้องการเร่งด่วนในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
โดยวิถีโบราณนี้นะคะเริ่มได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันค่ะ
ทำให้เกิดประโยชน์มากมายในขณะเดียวกันเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของแหล่งน้ำอีกด้วย
การกักเก็บน้ำฝนถือว่าเป็นการรวบรวมหรือว่าการกักเก็บน้ำฝนเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรหรือว่าเป็นการทำเกี่ยวกับเรื่องของรางน้ำต่างๆแล้วก็การเก็บน้ำไว้ในถังหรือว่าอ่างเก็บน้ำใต้ดินนั้น
เป็นการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น การทำชลประทานค่ะ การใช้ในครัวเรือนหรือว่าการเติมน้ำใต้ดิน
การเก็บเกี่ยวน้ำฝนนะคะเป็นวิธีการหนึ่งค่ะที่ช่วยแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อรับมือกับภาวะการขาดแคลนน้ำ
รวมไปถึงการจัดการทรัพยากร โดยการอนุรักษ์น้ำหรือว่าเป็นการลดปัญหาน้ำท่วมต่างๆ
เติมน้ำใต้ดินลดผลกระทบจากเกาะความร้อนในเมืองนะคะ
ซึ่งแนวทางนี้สามารถที่จะส่งเสริมสุขภาพของระบบนิเวศและชุมชน
การเก็บน้ำฝนไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้นค่ะ
แต่ยังช่วยให้บุคคลต่างๆมีบทบาทอย่างแข็งขัน
ในการรักษาอนาคตที่ยั่งยืนของทรัพยากรน้ำแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยนะคะ